ของบริษัทพรีมายากันหน่อยคุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจสอทเนี่ย
ไปพร้อมกับหมายสารไปค้นบ้านหรูหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ไปติดตามจับกลุ่มตัวสาวไฮโซซึ่งเป็นเจ้าของสินค้า
แบรนด์ออนไลน์นะคะชื่อว่าพรีมายาในคดีหลอกลงทุน

นี่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทเข้าไปตรวจสอบค่ะ
อยู่ที่ตำบลบางแก้วบางพลีสมุทรปราการนะคะ
ขึ้นป้ายเป็นบริษัทพรีมายาจำกัด
ก็เข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วจับกลุ่มนะคะนางสาวพิชนรีตันติวิทย์หรือเมพรีมายา
ซึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทนี้เพราะว่าถูกออกหมายจับฐานหลอกลวงประชาชน
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จที่ไปชักชวนให้ประชาชนมาร่วมลงทุนในธุรกิจ
อ้างว่าลงทุนเพียง หกพัน ใช้เวลาแค่ สาม เดือนทำกำไรได้ถึง สิบห้า ล้านบาท
ก็มีคนหลงเชื่อกันเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้
เรื่องนี้เคยเป็นข่าวผู้หญิงคนนึงที่ไปถ่ายรูปรถหรูแล้วโพสต์บอกว่า
ลงทุนกับพรีมายาจนซื้อรถได้ในสามเดือนอันนี้ก็เนี่ยค่ะที่เป็นที่ฮือฮากันก่อนหน้านี้
แล้วก็ไปรู้มาตอนหลังว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ซื้อรถจริง
แต่ว่าเป็นการโพสต์เพื่อสร้างคอนเทนต์โฆษณาจนมีการตรวจสอบไปว่าเป็นการหลอกลงทุนหรือไม่
ครั้งนี้ตำรวจไปก็ไปค้นบ้านแล้วก็พบว่าทั้งนางสาวพิษนรีและสามีไม่ได้อยู่บ้าน
แม่บ้านบอกว่าเดินทางไปตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้แล้วแล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้
ตำรวจเลยอายัดทรัพย์สินและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปตรวจสอบค่ะ
ทีมงานของเราตรวจสอบพบว่าเมพรีมายาและสามีคือแซคพรี มายาสวัสดี
เพิ่งจะอัพโหลดวีดีโอเนี่ยค่ะวีดีโอคลิปนี้นะคะเป็นการรีวิวสินค้า
แล้วก็ชีวิตหรูหลาในบ้านหลังนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเอง

เดียวกันเนี่ยนะคะก็ทาง เฟซบุ๊ก ของเมพรีมายาก็ยังมีการโพสต์ข้อความสร้างคนสร้างอาชีพสร้างรายได้ซึ่ง ถ้าไปดูในคอมเมนต์ ฮะ
จากปี๖๐ถึงปี๖๔ปีแรกรายได้๗๐๐๐๐๐แต่มีกำไรเพียง๖๑๐บาท
ปีหกสี่มีรายได้ สามสิบสาม ล้านกำไรกว่า แปด ล้านบาท
แล้วก็พบว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนประมาณสองสัปดาห์ก่อนนะคะ
เมแซคพรีมายาเพิ่งจะไปเที่ยวสุดหรูที่ประเทศ ฝรั่งเศส พี่เขาบอกว่า
แล้วก็มีแคปชั่นที่แสดงให้เห็นถึงความสุขนะคะบอกว่า
ที่เขาบอกว่าคนบางคนอยู่ในใจนานกว่าอยู่ด้วยกันอีก
เป็นคลิปล่าสุดนะคะที่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนมีการไปเที่ยวกันนะคะสองสามีภรรยา
แต่ว่าในส่วนของคดีที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
ตำรวจไปตรวจค้นทั้งหมด เก้า จุด เพื่อติดตามตัวเมพรีมายา
มาดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
และความคืบหน้าล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมพรีมายาเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็ไปพร้อมกับทนายความค่ะ
มอบตัวนะคะในคดีหลอกลวงตามพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจสอทสอบปากคำด้วยตนเองนะคะ
เบื้องต้นเมยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ขอปฏิเสธในข้อหาความผิดและขอใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดีค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าบางอย่างมันก็อาจจะผิดข้อตกลงหรือว่าผิดกติกา
สนามนี้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เรียนรู้กันไปอย่างเช่นเรื่องบางเรื่องหนูก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะหนูเนี่ยเป็นคนทำงานหนูก็บริสุทธิ์ใจแล้วก็ไม่มีเจตนาใดๆในการทุจริตในการทำงานในวันนี้เลยค่ะจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ใช่คำชวนเชื่อหรือว่าหรือว่าคำ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้คำตอบไม่มีใครเกี่ยวข้องไม่ไม่มีการสร้างเรื่องใด ๆ ค่ะ ทุกๆอย่างก็คือเกิดจาก มูลความจริงที่ที่หนู ได้ได้เข้าใจแล้วก็สื่อสารออกไป ทางด้าน

และเบื้องต้นก็เป็นความผิดในคดีพรบคอมพิวเตอร์
ส่วนคดีอื่นก็อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ถ้าชีวิตนี้เปลี่ยนอะไรได้หนึ่งอย่าง